คุณผู้ชมครับมาดูกันหน่อยนะฮะวันนี้ตัวเลขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
รายใหม่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่รายแน่นอนกลุ่มหลักที่เรารายงานทุกวัน
คือเป็นกลุ่มคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
เรายังให้คนเดินทางเข้ามาอยู่ ดังนั้นท่านนายกก็เลยสั่งยังไม่ได้ห้า ใช่ค่ะ
แต่เป็นการขอให้ชะลอรับคนต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย
ลดการติดโควิดสิบเก้านะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะฮะโฆษกสบคแถลง
นะฮะวันนี้เรื่องของผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
พบรายใหม่ขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่ราย
แบ่งเป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยกลุ่มเดิม
ที่ไปในจุดที่มีการแพร่เชื้อ หกสิบ ราย
สนามมวยยังคงมีอยู่นะฮะอีกหนึ่งราย
สถานบันเทิงวันนี้เพิ่มมาอีกสิบรายทีเดียว
แล้วก็ไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายเดิมสี่สิบเอ็ดราย
แล้วคนที่เดินทางไปมาเลเซียกลับมาติดเชื้ออีกแปดรายด้วยกัน
กลุ่มนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
แต่ว่ามันมีผู้ป่วยกลุ่มใหม่สามสิบหกราย
ผู้ป่วยกลุ่มนี้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศกลุ่มนี้มีเพิ่มทุกวันเลยนะฮะ
เดินทางกลับจากต่างประเทศสิบสี่ราย
สัมผัสคนที่เดินทางจากต่างประเทศอีกสองราย
อาชีพเสี่ยงเพิ่มอีกแปดราย
บุคลากรทางแพทย์อีกสองราย

ตอนนี้มีผู้ป่วยที่พบว่าเป็นโควิดแต่ว่าต้องรอการสอบส่วนโรคอีกแปดราย
ขณะเดียวกันก็มีผู้รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว ห้าสิบเก้า ราย
แต่ว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามรายคุณผู้ชม
ก็มีชายอายุห้าสิบเจ็ดปีจำได้ใช่ไหมมีข่าวหลายวันมาแล้ว
เขาเดินทางไปปากีสถาน
มีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลของปากีสถาน
แต่ว่าเดินทางมาที่เมืองไทยแล้วก็มีการนั่งรถไฟไปนราธิวาส
ไปเสียชีวิตแต่ดันไปไอจามใส่คนอื่นด้วย
ใช่ค่ะอันนี้หนักต้องต้องรอการติดตามสองคนนั้นด้วย
คนที่เสียชีวิตคนที่สองก็คือชายไทยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะฮะมีประวัติเป็นโรคถุงลมโป่งพอง
แล้วก็มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้ที่มีการไอเป็นไข้เจ็บคอ
แล้วก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานีเสียชีวิตสามสิบเอ็ดมีนาคม
รายที่สามเป็นชายไทยอายุห้าสิบห้าปีคนนี้ขับรถสาธารณะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ
แล้วเขากลับบ้านไปที่จังหวัดสุรินทร์อยู่บ้านตลอดแต่พอกลับไปบ้านเริ่มเป็นไข้ไอแห้งๆ
ตั้งแต่สิบแปดมีนาคมแล้วไปรักษาในคลินิกจากนั้นมารักษาในโรงพยาบาลในกรุงเทพ
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งเมษายนนะครับสำหรับผู้ป่วยสะสมตอนนี้ในประเทศไทย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
รักษาหายกลับบ้านไปแล้วทั้งหมดนะฮะห้าร้อยห้ารายรักษาตัวที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ราย
และเสียชีวิตรวมเป็นสิบห้าศพแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมรายงานคุณผู้ชมไปว่า
มันมีผู้ป่วยกลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง
ท่านนายกก็เลยมีมติในการประชุมวันนี้คือต้องชะลอการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยว
แล้วคนไทยที่มาจากต่างประเทศนะฮะตั้งแต่วันนี้เลยถึง สิบห้า เมษายน
ยกเว้นคนที่ได้รับอนุญาตเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าต้องปฏิบัติตัวตามกฎอย่างเคร่งครัด
ตอนนี้ให้กระทรวงการต่างประเทศร่างมาตรการอยู่ว่าถ้าจะมีคนเข้ามาต้องทำอย่างไร

ขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงสาธารณสุขเอง
โรงแรมแห่งนี้จะถูกปรับเป็นสถานที่ก็คือเป็นโรงพยาบาลสนาม
ลดความแออัดของผู้ติดโควิดสิบเก้าในโรงพยาบาล
แนวโน้มตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นจะเอาไปไว้ที่นี่
ที่ถนนมิตรมัยตรีไปแล้วนะฮะและตอนนี้มีผู้ป่วยเข้าพักแล้วห้าสิบราย
ผู้ป่วยได้เกือบห้ามร้อยห้องนะฮะผู้ติดเชื้อแล้วก็คนที่
อยู่ระหว่างการรอผลไปพักได้จะไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะสามารถเบิกกับ
กองทุนสุขภาพของผู้ป่วยและท้องถิ่นได้ แต่หากว่าในกรณีที่
เพราะกลัวจะแพร่ให้กับคนในครอบครัวแล้วประสงค์จะกักตัวที่นี่ได้เหมือนกัน
ในเคสนี้คุณต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองนะโดยอิงราคามาตรฐานที่เป็นการตก
ลงกันระหว่างโรงพยาบาลกับทางโรงแรมนะครับ
ทีนี้มาไล่ดูกันหน่อยนะคะอย่างที่คุณนักสนัยบอกไปว่าผู้เสียชีวิตรายที่๑๓ที่เดินกลับจากปากรีสถานเนี่ยนะคะคือมันดันมีเหตุการณ์ที่ว่าเขาเนี่ยไปไอรถผู้ชายคนหนึ่งตอนที่ยืนซื้อตัวอยู่แล้วก็เดินสวนกับผู้หญิงอีกคนนึงด้วยซึ่งก็มีความสุ่มเสี่ยงกันนะคะก็เลยต้องเร่งหาตัวสองคนนี้เพื่อมากักตัวแล้วก็เหม
ยืนยันตัวส่วนผู้หญิงเนี่ยตอนนี้ยังติดตามตัวอยู่ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมลูกศรสีแดงเนี่ยก็คือผู้ชายที่เดินทางกลับจากปากีสถานแล้วก็ป่วย

คือจริงก็ไม่ควรเอาออกนะมันควรจะใส่เอาไว้ตลอด

ใช่ค่ะก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้อยากจะขยายความให้คุณผู้ชมดูว่าตอนนี้เจอเจอแล้วนะตัวผู้ชายเดี๋ยวจะมายืนยันตัวเองในกล้องวงจรปิด

ส่วนธรรมเนียบรัฐบาลตอนนี้โอ้โหเข้าไปทีก็ขนหัวลุกกันทีนะคะหลายๆคนไปกังวล
ใช่สองคนแล้วไงตอนแรกที่เราได้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานสบคเนี่ยติดโควิดหนึ่งราย
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนก็ไม่ค่อยอยากเข้าธรรมเนียบกันสักเท่าไหร่ค่ะ
ซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
ก็จะเป็นการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้เข้าร่วมการประชุมนะคะ

เขามาทำหน้าที่ประสานงานกับสบคติดเชื้อแล้วค่ะ
ก็ถือเป็นรายที่สองที่ติดเชื้อจากธรรมเนียบรัฐบาล

จนถึงตอนนี้ตัวเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีต้องกักตัวเองแล้วนะคะ
สังเกตอาการแล้วก็ทำงานจากที่บ้านเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์พอดี
ล่าสุดนางนรมนพินโยสินวัฒน์โฆษกรัฐบาลบอกว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชากล่าวในที่ประชุมสบคนะคะ
โดยแจ้งเรื่องการยกระดับมาตรการในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มเติม

กำหนดเคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศระหว่างสี่ทุ่มถึงตีสี่
ตั้งแต่วันศุกร์นี้นะคะเป็นต้นไป
ยกเว้นใครที่มีความจำเป็นต้องเดินทางเช่น
บุคลากรทางการแพทย์การขนส่งเวชพันธุ์การขนส่งผู้ป่วยการขนส่งด้านพลังงาน
และการขนย้ายประชาชนสู่พื้นที่ต่างนะคะ
คือโคศกออกมาบอกว่าจะประกาศเคอร์ฟิลล์บังคับใช้วันศุกร์นี้
แต่ที่แน่หลายคนก็ยังไม่แน่ใจว่ายังไงกันแน่
โมงเดี๋ยวหกโมงรอนายกแถลงชัดเจนอีกทีหนึ่ง
แต่เบื้องต้นโฆษกบอกออกมาแล้วนะคะว่าประกาศเคอร์ฟิลล์ค่ะ
ก็เป็นการประกาศอย่างไม่เป็นทางการแล้วกันนะฮะ
แบบนี้นี่ยกเว้นต่างนานาก็อ่านไป
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอยากรอฟังชัดเดี๋ยวนายกแถลงอีก
เดี๋ยวรอนายกแถลงรู้โดยทั่วกันทั่วประเทศอีกทีหนึ่งก็แล้ว
เบื้องต้นเป็นแบบนี้นะฮะในส่วนของมาตรการที่จะมีการประกาศนะครับ